ไปต่อที่มุกดาหารกันเลยนะคะ

แล้วก็ระทึกทั้งโรงพยาบาลมุกดาหารเลย
เป็นเหตุระทึกกลางห้องฉุกเฉินเกิดอะไรขึ้น

เขาโวยวายเขาคุ้มคลั่ง
และที่สำคัญมีอาวุธมีดด้วย

ห้องฉุกเฉินนะผู้ชายเสื้อสีเขียวลายพราง

นี่พอเขาลงมานะแล้วเนี่ยเขาเดินกลับมาอีกรอบนึง

เขาตะโกนเสียงโวยวายแล้วในมือเขามีอาวุธมีดอยู่ด้วยค่ะ
คือตั้งแต่เขาลงเตียงแล้วนะคนก็โอ้โห คนก็หนีแล้วแต่ตอนนี้มีมีดนะนี่นี่นี่จังหวะ

คือมีอาวุธที่จะสกัดจับตัวผู้ชายคนนี้ไม้งงไม้งามกระบอง
นี่ก็เนี่ย ใช่ช่วยกันจนเขาหมอบลงกับพื้นเลยนะใช้เวลาอยู่แบบนี้ ก็ช่วยกันอะ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ
เป็นทหารไหมหรือว่าแค่ใส่เสื้อลายพราง

ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นใส่เสื้อลายพรางแบบนี้
แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาโวยวาย
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบปีค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
เสร็จแล้วก็มาคุมตัวได้เนี่ยพยายามจะสอบถามผู้ชายคนนี้

เพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่พอจับกลุ่มได้เสร็จเนี่ยนะคะก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นรถไปสอบสวน
แล้วดูที่หน้าตาเขาก็มีร่องรอยเจ็บบริเวณใบหน้าแหละ
ข้อมือซ้ายก็จะมีเป็นเหมือนกับผ้าพันแผลพันเอาไว้
ทีนี้ ยังบอกไม่ได้นะว่าผู้ชายคนนี้เขาคือใคร
เพราะว่าเขาก็อยู่ในอาการภาวะ
ให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลยคือเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองรวมถึงโรงพยาบาล
ต้องไปหาข้อมูลเพื่อระบุตัวตนของคนคนนี้ว่าเขาเป็นใคร
ส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหารนะคะ
แต่มันมีประเด็นนึงพอมันเป็นข่าวแบบนี้นะ
มีคนเขาไปแชร์กันบอกว่าเนี่ยผู้ชายวิกลจริตติดโควิดสิบเก้า

เพราะว่าทางผู้กำกับสพเมืองมุกดาหารพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติภูมิเนี่ยนะ
ก็ต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มวันนั้นเนี่ยนะ

แต่ทีนี้หลังจากนั้นผลการตรวจโควิดของผู้ชายคนนี้ออกมาแล้ว

ทางผู้กำกับเขาก็เลยยกเลิกคำสั่งกักตัว
คือมันก็ไม่ได้เหมือนกับข่าวโซเชียลที่มีการเอาไปลงนะคะ
เรื่องนี้ก็คือรู้สถานที่แล้วล่ะโรงพยาบาลมุกดาหาร
รู้แล้วว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท